ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของครูวานะ
ออกมาเปิดเผยเรื่องราวว่า
เธอเป็นหญิงสาวเป็นครู
สวยชอบขี่บิ๊กไบท์
บางคนก็แต่งงแต่งงานอยู่กินด้วยกันเลยนะ
แล้วก็ทรัพย์ส่งทรัพย์สินหายไปอะไรไปเนี่ยถูกอะไรเยอะแยะไปหมด
นะครับ ก็กำลังตามหาตัวกันอยู่เพราะว่าหลายคนเขาบอกเขาเสียหาย
ศูนย์รถศูนย์เงินศูนย์ทองนะชื่อจริงของครูวาก็คือนาย
ทันทิชานามสกุลสะสิ โชติกุลวงศ์อันนี้คือชื่อนามสกุลล่าสุด
เขาเปลี่ยนมาหลายครั้งอายุยี่สิบเก้าปีตามพื้นเพแล้ว
เป็นคนจังหวัดชุมพรนะครับ หนึ่งในผู้ที่ออกมา
เปิดเผยเรื่องราวว่าถูกครูวาเนี่ยเขา เชิดรถไป
เนี่ยนะครับเพราะว่าขายดาวรถบิ๊กไบท์ให้ราคาหนึ่งหมื่นแปดพันบาทเนี่ย ก็คือในเบียร์นะครับ
ซึ่งครูวาเองล่าสุดเนี่ยได้ติดต่อแล้วก็พูดคุยกับเพจ
ไม่ได้เชิดไม่ได้โกงไม่ได้หลอกไม่ได้ลวง
บางคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นสาวประเภทสอง
เขาไม่เคยหลอกลวงนะว่าเขาคือสาวประเภทสอง
และหนึ่งในนั้นเธอบอกว่าวันนี้เธอจะไปหาในเบียร์
จะไปเคลียร์ประเด็นเรื่องจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะ
นัดกันที่สพเมืองสมุทรปราการ
เพื่อจะเอารถไปคืนอืมอ่าเดี๋ยวท่านดูภาพนะ
ดูภาพตอนที่ ในเบียร์เขาได้บิ๊กไบท์ของเขาคืนนะฮะ
รถอะ ร้องไห้เลย คือดีใจมากอะ
ใช่ค่ะโอ้โหคุณเขียนมาสอนได้สมบัติคืนเนี่ยนะ
นายธิรพงศ์ช้อนรำหรือว่าเบียร์อายุยี่สิบสี่นะครับ
ร้องไห้เลยฮะ ได้จักรยานยนต์บิ๊กไบค์คาวาซากิ
คือเบียร์เนี่ยเขาประกาศขายดาวรถบิ๊กไบท์ราคาหนึ่งหมื่นแปดพันบาทขายดาวนะ

เอามาให้เขาหมื่นแปดแล้วเอารถไปแล้วไปผ่อนต่อเนี่ย
อ้างว่าจะเอารถไปใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยผ่อนทีหลัง

วันนี้ครูวานัทบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถมาให้
รถเนี่ยมาจริงแต่ครูวาไม่ได้มานะครับ
เพราะว่าที่มาเนี่ยเป็นผู้ชายชื่อแป้ง
มาคืนให้นะแป้งเสื้อเขียวเนี่ยคนนี้เอารถมาคืนให้
มาแทนครูวามาถึงก็จอดรถแล้วก็รถให้เบียร์

คือเขาจะได้เอาเงินดาวน์หมื่นแปดพันคืนให้ด้วย
เขาก็ไม่ได้ว่าอยากได้เงินอะไรเงินดาว๑๘๐๐
เขาได้รถเขาแล้วแต่แป้งบอกว่า คือถ้าอยากจะคืนเงินก็โอน
ไปก็แล้วกันอืมแต่ถ้าไม่โอนเงินคืนก็ครูวาเขาคงไม่เอา
ค่ะอย่างเนี้ยฮะ รถเห็นแล้วแล้ววาอยู่ไหนอะ แล้วทำไมอะ เอาวาไม่เอาตังค์เอา อันนี้ ก็บอกว่า
ถ้าบาไม่มาเบียร์ก็ไม่ให้ตังค์นะ เบียร์ก็บอกแล้วไง อ่าตกลงว่าเบียร์ให้เงินสดไงแต่ ตกลงกันแล้ว

วาวก็รถมาให้แล้วตัววาวก็มาดิทีนี้

เบียร์ไม่เหลี่ยมหรอกเบียร์ไม่เหลี่ยม แล้วเดี๋ยวเราให้วาเคลียร์เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยววาจะเอาเงินแม่ แล้ววา

เบียร์รออยู่แล้วเพราะเบียร์ไม่ไปไหนหรอก
อันนี้เบียร์เขาโทรศัพท์คุยกับวา
ใช่ค่ะ แต่วาก็บอกยังไงก็ไม่มา

อยากเจอถึงขั้นยอมไม่เอาเงินก็ได้ครับ

คุณผู้ชมคะในแป้ง
ชายเสื้อเขียวที่เอาบิ๊กไบท์มาคืนนะคะ

เขาก็เคยเป็นแฟนกับครูวา
แล้วเขาก็เคยถูกหลอกเหมือนกัน

น้ำหนักสามบาทและเงินสดไป
ขี่รถมาให้เบียร์ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเมื่อวานครูวาติดต่อไปหาเขา หลังจากไม่ได้คุยกันนานมากนะครูวาบอกว่า
ครูวาป่วยเป็นโรคงูสวัสดิ์

มาเอารถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ขี่ไปส่งคืนเพื่อนให้หน่อยได้ไหม

ทองคำน้ำหนักสามบาทที่เอาไปอะให้

มีอย่างนี้ด้วยเหรอ นึกออกป่ะ

ปรากฏว่าตำรวจ
นำตัวในแป้งไปสอบสวนที่โรงพัก

แต่ก็ไม่รู้ว่าไปแอบขโมย

แม่ของแป้งบอกว่าทางครอบครัวไม่รู้ว่า
ครูวาเป็นสาวสองเห็นว่าเป็นผู้หญิง

ให้ไปอยู่ที่บ้านด้วยเลยนะคะ

ครูวาทำงานบ้านดูแลแป้ง

แม่แป้งบอกว่าไม่ได้เอกใจอะไรเลย

ของเริ่มหายทีละอย่างสองอย่าง

แล้วครูวาก็เลิกกับแป้งลูกชายแม่ไปเลย

สามบาทเงินลงเงินของลูกชายแม่
แม่ก็ไม่คิดว่ามันจะเอาหรือเปล่า

ข่าวแม่ถึงได้รู้ว่าอ๋อใช่เลย

มันทำสนิทมากเลยนะนี่ มัน

มันเอาใจแม่สารพัด อืมแต่ถ้าฟังจากเสียงที่ครูวาเขาคุยกับเบียร์ที่ได้รถคืน
ก็เสียงเขาก็เหมือนผู้หญิงนะ มีอีกคนนึงนะฮะชื่อต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่
นี่เขาก็เป็นผู้เสียหายที่เขาโพสต์ว่าถูกครูวาเนี่ยหลอกให้นอนกอดมาหลายเดือน
ไม่รู้เลยว่าเป็นฝ่ายเป็นสาวประเภทสองสุดท้ายแล้วถูกขโมยทรัพย์สินไป รวมมูลค่าความเสียหายคือร่วมสองแสนบาท
วันนี้ต่อออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทของเขาถูกครูวาขโมยไปจริงนะ
ไม่ได้ว่าพ่อเขาหลงลืมแล้วก็ไปเก็บที่ไหนไม่รู้ตามที่ครูวาออกมากล่าวอ้างตอนที่เขาเปิดเผย
และวันนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองสมุทรปราการ
ส่วนเรื่องที่ครูวานะได้บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่เราเสนอข่าวเมื่อวาน
ว่าตัวต่อเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าครูวาเป็นสาวประเภทสอง
ขอยืนยันนะต่อขอยืนยันว่าไม่รู้จริงว่าครูวาเป็นสาวประเภทสอง
ครูวาไม่เคยบอกแล้วครูวาก็เหมือนผู้หญิงทุกอย่างเลย
เรื่องทองครับคือเขาขโมยไปแน่นอนคือของวางไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้
แล้วเขาก็เอาไปขโมยไป คือมั่นใจว่าเป็นเขาเลย
มั่นใจเพราะไม่มีใครที่อยู่บ้านนั้นนอกจากเขาคนเดียว

ก็คือแบบทองมันอยู่ในบ้านของมันอยู่ในบ้านนะครับ
แล้วใครจะเอาคนในครอบครัวไม่มีทางที่จะเอาแน่
ใช่และที่เขาเป็นสาวสองเนี่ยผมไม่รู้เลย

เอาเป็นว่าตอนนี้ครูวามีสองคดีนะฮะที่สพเมืองสมุทรปราการ
ก็คือคดีของต่อกับแป้งนะครับ
แจ้งความไว้ข้อหาคดีลักทรัพย์ทั้งสองคดีเลย
ค่ะแล้วก็ภูมิลำเนาของครูวาเป็นชาวจังหวัดชุมพร ใช่
คุณพ่อบอกว่าครูวาเป็นลูกชายคนโตชื่อจริงชื่อโจ๊ก
แต่ว่าแปลงเพศคือเหมือนเป็นผู้หญิงทุกอย่าง
แต่พ่อให้ออกจากบ้านไปแล้วก็ออกจากบ้านไปเลยไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
คือมันมีหลายเหตุผลนะไม่ใช่เรื่องว่าลูกสาวลูกชายเป็นสาวประเภท๒
คุณพ่อบอกก็ยอมรับได้ตอนไปแล้วก็กลับมาแต่ทีนี้ไม่ทำนู่นทำนี่ไม่ทำงานทำการ
ก็เลยมีปัญหากันก็เลยให้ออกไปแล้วก็ทีนี้ไปยาวเลย
คือพ่อเคยยอมรับถึงขั้นจัดงานแต่งงานให้ด้วยนะที่ชุมพรกับแฟนที่เป็นผู้ชาย